อีกเรื่องหนึ่งที่เขาบอกโอ้โหเรื่องของราคารับไม่ไหวเหมือนกัน
ใช่ค่ะนี่ไงถึงบอกว่ามันเป็นเพราะว่าทุกอย่างมันแพงหรือเปล่า
มันก็เลยทำให้ก๋วยเตี๋ยวเรือมันได้เท่านี้
บางคนบอกว่าเอาก็ปกตินี่คุณอริยาปกติก๋วยเตี๋ยวเรือเนี่ย
ชามละแบบสิบบาทสิบห้าบาทมันก็ได้เท่านี้

เดี๋ยวสามบาทห้าบาทยังมีอยู่อีกเหรอ?
คุณผู้ชมเอาในมุมคุณผู้ชมนะคุณผู้ชมว่าแพงไหมอันนี้ยังไม่ได้กินนะคะ
อันนี้เพิ่งได้มาเขาบอกว่าชามนี้ยี่สิบ
ใช่ค่ะแล้วมันน้อยไปไหมอะ

หนึ่งเลยเนี่ยมีลูกชิ้นลูกชิ้นลูกเล็กหนึ่งลูก

แล้วก็มีก้านผักบุ้งหั่นเล็กเนี่ยประมาณ เจ็ดถึงสิบ ชิ้น

ใช่มีหมูชิ้นเล็กต้องมีคำว่าเล็กต่อท้ายด้วยนะสองชิ้น
แล้วก็มีเส้นเส้นนี่คือจะอธิบายเป็นเส้นว่ากี่เส้นก็ไม่ได้

ใช่ค่ะแล้วก็น้ำขลุกคลิกรวมแล้วทั้งหมดชามนี้ยี่สิบบาทจ้ะ
คือมีคนเขาไปกินนะเขาไปกับแฟนนะผู้ชายคนหนึ่ง
บอกว่ากินก๋วยเตี๋ยวหกชามกากหมูสอง
น้ำหนึ่งขวดสองคนเป็นสองร้อยบาท
ตอนแรกคิดว่าชามละสิบห้าบาทเพราะมันน้อยไง
พอเขามาคิดราคาชามละยี่สิบบาทก็ตกใจ
แล้วก็ระบุพิกัดว่าอยู่ระหว่างซอยคูบอนสี่สิบสองถึงสี่สิบสี่เขตคลองสามวา
ชาวเน็ตเข้ามาวิพากษ์วิจารณ์กันเยอะเลยว่าแพงเกินไปหรือเปล่า

ใช่ค่ะจริงร้านบอกว่าเปิดขายก๋วยเตี๋ยวเรือมาเนี่ยนะสี่ปีแล้ว
เมื่อก่อนนะเขาขายชามละสิบเก้าแล้วนี่เพิ่งจะมาปรับราคาเป็นยี่สิบบาท

แต่ถามว่าไอ้ที่ปรับขึ้นเขาไม่ได้ลดปริมาณลงนะ
แล้วทีนี้ก็เลยถามไงอยากรู้ว่าว่าอ้าว
แล้วที่คนมาโพสต์แบบนี้คืออะไร
คือเขาบอกว่ามันน่าจะเป็นความผิดพลาดแหละ
เพราะว่าวันนั้นที่ลูกค้ามากินคือลูกค้ามาเยอะ

เวลาต้องลวกทีคุณมันต้องลวกหลายชาม
เวลาคุณไปกินก๋วเตี๋เรือจะเห็นเขาทำแบบเร็วถูกไหม

ทีนี้พอทำแบบเร็วเพิ่มสปีดขึ้น
การที่จะหยิบมาแบ่งใส่ชาม
มันก็เลยหยิบได้ไม่เท่ากันมันอาจจะน้อยกว่าปกติ
แต่เขาบอกนะถ้าเกิดว่าวันนั้นลูกค้ามาบอกผมตรงนั้นเลยเนี่ย
ผมยินดีนะผมยินดีเพิ่มปริมาณให้ทันทีเลย

แต่ว่าทางลูกค้าบอกว่าเดี๋ยวจะไปกินอีกเพราะรสชาติ
ร้านนะแต่จะแค่เอามาให้ผู้บริโภคได้ดูกันคุณผู้ชมฮะแต่ว่าเมื่อวานเนี่ยที่พอโพสต์ไปเนี่ยมีคอมเมนต์อื่นๆเนี่ยมาแนะนำร้านอื่นอีกเยอะเลยนะคุณนะ
ร้านก๋วยเตี๋ยวเรืออร่อยปริมาณเยอะแบบนี้คุณ
นี่เขาบอกว่าร้านนี้นะฮะเจ็ดสิบบาทครับ

นะฮะมีร้านไหนอีกมีอีกนะฮะนี่คุณผู้ชมฮะ
เขาบอกว่านี่บางร้านนี่ถ้วยละสิบห้าบาทเองคุณ
ถ้วยใหญ่ สามสิบ บาท อยู่ตรงข้ามปตทหทัยราชนะครับ
แล้วก็มีอีกนะที่เขามาแชร์กันแชร์ก๋วยเตี๋ยวเรือกันเยอะเลยคุณ
นี่ร้านนี้ สิบห้า บาทปากซอยนิมิตรใหม่ สิบสอง นะฮะ

พอเห็นแบบนี้หลายคนบอกว่าอยากกินก๋วยเตี๋ยวเรือ

คนที่เขาไปกินก๋วยเตี๋ยวเรือที่เอามาโพสต์

คือไปกินกะแบบเอาฟิลลิ่งเอารสชาติเอากลิ่นอะไรอย่างนี้

คุณผู้ชมเคยเจอก๋วยเตี๋ยวเรือชามน้อยแค่ไหน

แชร์มาบอกต่อกันหน่อยได้นะฮะ